ดูเรื่องคดีที่เกี่ยวกับความรักอีกหนึ่ง
คดีเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่

ขับรถสวนกับพันรยาบนท้องถนน
แต่ว่ากลัวว่าพันรยาแอบซุกกิ๊ก

คือไปหาใครหรือเปล่าหรือมีผู้ชายมาด้วยหรือเปล่า
ก็เลยขับรถตามบีบแตร่ไล่เนี่ยนะคะ
อย่างไรภรรยาก็ไม่จอดตัดสินใจนะคะ
จี้เข้าไปใกล้จนรถพันรยาเสียหลักตกข้างทาง
เกิดอุบัติเหตุนะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ตำรวจสพเมืองกระบี่ค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ

รถที่เสียหลักตกข้างทางนี่เป็นรถของภรรยานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูในที่เกิดเหตุ

ทั้งสองคันถูกชนอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษม
ช่วงกระบี่เหนือคลองตำบลกระบี่ใหญ่

บอกว่าสามีขับรถกระบะไล่ชนรถพันรยา
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีเทา

แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งอีกหนึ่งคันสีดำ
จอดอยู่ข้างทางห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร

เป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาว
รถกระบะคนขับชื่อว่านายธนงศักดิ์ศรีศุกร์อายุสามสิบหกปีนะคะ
รถคันสีขาวเนี่ยก็จอดอยู่ข้างทางแต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ
จากสภาพนี่คือล้อหน้าด้านซ้ายได้รับความเสียหาย
ตัวถังด้านหน้ามีร่องรอยถูกชน
ส่วนรถเก๋งอีกสองคันเอามาดูคันแรกก่อน
คันที่เป็นสีเทานี้นะคะมีผู้หญิงอยู่ในรถ

คือนางสาวดวงฤทัยตู้จินดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
มีบาดแผลชะกันที่แขนข้างซ้ายนะคะ
นางสาวดวงฤทัยที่บาดเจ็บที่แขนข้างซ้ายเนี่ย
เป็นพันรยาของคนขับรถกระบะสี่ประตูสีขาว

ส่วนอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
อายุยี่สิบปีเป็นหลานสาวของนางสาวดวงฤทัย

แต่ว่าทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในรถนอกจากผู้หญิงสองคนแล้ว

ชื่อว่านายคมสรรรัตนะอายุยี่สิบปีเองนะคะ
เป็นเพื่อนของนางสาวดวงฤทัย
นั่งมาด้วยกันแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ทีนี้สอบสวนคนขับรถกระบะสีขาว
ซึ่งก็คือฝั่งสามีนายธนงศักดิ์ให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ขับรถอยู่ดีนี่แหละ

พอไปถึงบริเวณสี่แยกตลาดเก่า
เห็นรถเก๋งของพันรยาสีเทาขับสวนกันมา
อ้าวตกใจสงสัยจะไปไหน
ก็เลยกลับรถทันทีขับตามเลยค่ะ
เรียกให้จอดจี้จี้จี้จี้จี้ไป
แต่ภรรยาไม่ยอมจอดตัวเองก็ยิ่งสงสัย

มีอะไรแอบแฝงซ่อนไว้อยู่ในรถทำไมถึงไม่จอด
เท่านั้นแหละค่ะเร่งเครื่องขับรถหนีไป
คือทางภรรยานี่ก็พยายามหนีนะคะ
ฝ่ายสามีก็ขับไล่ตามทำอย่างนั้นอยู่ ห้าถึงหก กิโลเมตร

ฝั่งสามีพยายามขับแซงขึ้นมา
แต่รถพันรยาเสียหลักนะคะมาฉลับกับรถของตัวเอง
เสียหลักเหมือนกันตกข้างทางไปทั้งสามคัน
แล้วก็ไปชนรถหนึ่งคันซึ่งจอดอยู่ข้างทางด้วยนะคะ
ฟังเสียงฝั่งสามีเล่าเรื่องนี้ค่ะ
ผมให้เขาจอดผมมีให้เขาไปสื่อตัวทำไม

เขามีเป็นเขาคบกับคนอื่น
เป็นก็เลยครับยิง

ส่วนด้านกลางเป็นเขาเสียหลักมาจนเอง เขาเสียหลัก
ย้อนไปดูคนที่โดยสารมาอยู่อยู่ในรถของภรรยานะคะก็คือรถเก๋งสีเทา
หลังจากนี้แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งบอกเป็นเพื่อนกับดวงเนื้อไทย
อายุ ยี่สิบ ปีนะคะคนนี้แหละที่ทำให้สามีเนี่ยสงสัยว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยซุกกิ๊กหรือเปล่า
หรือขับรถพากันไปไหนทีนี้คุณคมสรรคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้แอบคบหากับภรรยาของนายธนงศักดิ์นะ
แต่นางสาวดวงฤทัยชวนให้นั่งรถไปทำธุระด้วยกันและก็ไม่ได้มาสองต่อสอง
หลานสาวก็มาด้วยแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุนี่แหละ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ต้องเชิญตัวทั้งหมดนะคะ
โดยจะรอสอบสวนคนเจ็บอีกครั้งก็คือสองคนนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ